กกตของพม่าก็ให้การรับรองสสในสัดส่วนของกองทัพแล้วนะครับ
ในขณะที่เมื่อวานนี้ประหลัดกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ
โดยได้ย้ำนะครับว่าสหรัฐพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ
ในการผลักดันเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ครับ
ได้พบกับนายแอนโทนีบลิงเคนประหลัดกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ
โดยมีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำพม่า
ร่วมพูดคุยที่กรุงเนปิดอร์เมื่อวานนี้
โดยหลังจากการพบกันเป็นเวลา สามสิบ นาที
บริงเคนเปิดเผยว่ารัฐบาลสหรัฐ
พร้อมที่จะเดินหน้าช่วยพม่าในกระบวนการเจรจาสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์
พร้อมกันนี้ยังเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวนักโทษการเมืองทั้งหมด

โดยปราศจากผู้ที่ถูกจองจำเพียงเพราะมีความเห็นต่างทางการเมือง
การพบกันระหว่างนางซูจีและนายบิงเคนในครั้งนี้
ถือได้ว่าเป็นการพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนปีที่แล้ว
มีสิทธิ์เลือกประธานาธิบดีในเดือนหน้า
ที่รัฐบาลใหม่จะเริ่มวาระอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม
ขณะที่ล่าสุดนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งของพม่า
ประกาศรับรองสมาชิกสภาจากสัดส่วนของกองทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยตามรัฐธรรมนูลของพม่ากองทัพจะมีสัดส่วนที่นั่งในสภา
ร้อยละ ยี่สิบห้า และยังมีสิทธิ์ส่งรายชื่อผู้เหมาะสม
จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีด้วย